หลายคนก็อยากจะหาเครื่องดื่มร้อน

ชาวมาเลชาวอินเดียหรืออะไรก็ตามที

มีเมนูใหม่ชื่อว่าชาไหม

เป็นเมนูของท้องถิ่นที่อายุทยา

ไปดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
นี่กำลังฟาดแป้งทำโรตีกันอยู่
โรตีผืนใหญ่ครับนะฮะก็ต้อง ฟาดแป้งแบบนี้ก่อน
แล้วก็เอาไปทอดเป็นโรตีสูตรดั้งเดิมของชาวมุสลิม
ที่เป็นสูตรเฉพาะของร้านเซเลปโรตีเมืองกรุงเก่า
จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะฮะ
พิถีพิถันเลยค่อยตีค่อยทอด
ด้วยไฟอ่อนนะครับให้มันกรอบนอกนุ่มใน
แล้วก็ฟาดแป้งโชว์ให้กับลูกค้าเห็นกรรมวิธีอย่างทุกขั้นตอนแบบชัดเจน
ส่วนรสชาติเขาบอกว่าการันตีเลย
ไม่อมน้ำมันแป้งไม่ค้างคืนทุกอย่างใหม่หมดเลย
โรตีแกงเขียวหวานหรือว่าโรตีมัสมัน
เขาบอกว่ากินเพลินอร่อยมากแล้วก็ท้องอิ่ม
ที่ไม่ธรรมดาคือดัดแปลงเอาใจวัยรุ่นคือ
โรตีชีสโรตีปูอัดไข่กุ้งโรตีฝอยทอง
ส่วนใครชอบดื่มชาก็ไม่ควรจะพลาดนะฮะ
รับรองเขาบอกว่าไม่ได้แพ้ชาไทย
ใครชอบชาไทยก็ดื่มชาไทยนะครับ
เพราะเขาคิดค้นสูตรเอง
เอามาผสมผสานกันไปหลายอย่างเข้าไป
มีความเข้มมีความหอมมีความนุ่มต่างกับชาโดยทั่วไป
เนี่ยคุณเห็นหน้าตาแล้วก็หน้าตาดีแต่ว่าดิฉันอยากรู้ชามไหมของคุณชามไหมอะ
ฝั่งขวานี่แหละที่คุณเห็นนี่แหละมันคือชาไหมเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปสายไหมไง
อายุทยาเขาจะมีสายไหมขายอยู่ใช่ไหม
ก็เลยเป็นเมนูชาไหมเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปเอาเอาเส้นสายไหมใส่ไว้ข้างบน
เป็นขนมประจำจังหวัดโรตีสายใหม่นั่นแหละนะฮะ
แล้วเอาไปใส่แก้วแบบต้องเป็นจัมโบ้นะแก้วเล็กมันใส่ไม่พอ
รสชาติก็ไม่ได้หวานจนเกินไปคือทานได้

มีแบบสายไหมมาเป็นท็อปปิ้งข้างบนแบบนี้มันเข้ากันนะ
หน้าตามันก็น่ารักทีเดียวเชียวน่ากินแต่ก็ต้องระวังเรื่องของ
ความอ้วนนิดนึงนานทานทีก็ได้
นะฮะอ้าวใคร
จัดเต็มแบบมื้อแบบเที่ยงให้ท้องอิ่มแบบนี้
มีเมนูอาหารแนะนำเพิ่มเติมดีกว่านอกจากขนมนอกจากของหวานแล้วเนี่ย
เขาก็มีเมนูให้กินก็คือยำเนื้อย่าง
มีกรรมวิธีในการหมักเครื่องเทศสูตรโบราณของต้นตระกูล
ยำส้มโอนะฮะเป็นสมุนไพรก็ทานพร้อมกับใบชะพู
แล้วก็มีสปาเกตตี้เส้นหมึกดำอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมด้วย
มื้อเที่ยงใครยังไม่รู้ทานอะไรก็ลองชิมดูแล้วกันนะครับ
เจ้าของร้านนะฮะคุณสนินะฮะอายุสี่สิบสามปีเขาบอกว่าเปิดขายโรตีมา
ตอนแรกเนี่ยขายอยู่ที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาแต่ก็ย้าย
มาเปิดร้านขายอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ตระกูลเนี่ยขายโรตีแบบรถเข็นริมทางมากว่าสามสิบปีแล้ว
ทำไปเรื่อยจนปัจจุบันก็มีเงินก็สร้างเนื้อสร้างตัวเปิดเป็นร้านโรตีให้กับลูกค้าไปนั่งกินได้ในสวน
คิดเมนูให้มันหน้าตาแบบคือเขาคงรู้แหละว่าคนเวลาไปชอบถ่ายภาพ

คือก่อนจะกินได้ต้องมีการถ่ายรูปอยู่บางคนถ่ายเป็นครึ่งชั่วโมงเลย
ถูกต้องห้ามกินคนไปด้วยห้ามกินขอถ่ายรูปก่อน

อินลงโซเชียลอะถ้าอยากไปไปที่ไหนฮะ

หรือว่าซอยหลังท่ารถตลาดเจ้าพรม
ที่ถนนบางเอียนตำบลหอรัตนชัยที่อายุทยานั่นเองค่ะ
เขาเปิดตั้งแต่ช่วงประมาณสิบโมงเช้า

เปิดทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเลย
นี่ไม่รู้ว่าเปิดขายไปด้วยแล้วก็เปิดไทยรัฐทีวีเปิดข่าวเที่ยงไทยรัฐ
ให้กับลูกค้าที่มาดูด้วยอยู่หรือเปล่านะ
สวัสดีนะฮะถ้ารับชมอยู่นะครับ
ผมว่าสาวคงจะชอบเนอะไปถ่ายรูปเมนูสวยลงโซเชียลเนอะ

มีโอกาสแวะไปที่อายุทยาอย่าลืมแวะไปชิมนะคะ